จมน้ำแต่ดีจริงที่มีน้องสิบสองขวบคนนี้ไปช่วย
เขาช่วยชีวิตน้องหกขวบรอดชีวิต

พี่คนนี้ที่ไปสอนนะโอ้ทำในร้าน
เก่งมากลูกแล้วรู้จักจามเก่งมาก พูดชื่อน้องดัง ๆ เลยคุณผู้ชมน้องศิราพัฒน์ศรีงามครับ
เสื้อฟ้าดำคนนี้นะ อายุ สิบสอง ปี เป็นเด็กป หก โรงเรียนสาราคู
โอ้ย มีนบุรีมั้ง ใช่ไหม เออ ใช่ใช่ ใช่ฮะ แล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่า
ทำไมน้องถึงช่วยชีวิตเด็กหกขวบได้ ค่ะ โอ้ดูก็ทำมือ
เขาช่วยน้องที่น้องเขาเล่าให้ฟังนะน้องศิราพัฒน์เขาเล่าให้ฟังว่า
จริงมีลุงอีกคนนึง ไปช่วยน้องหกขวบขึ้นมา ส่วนน้องศิรพัฒน์คนนี้นี่แหละนะ
น้องศิลาพัฒน์บอกเขาเดินผ่านซอยราชอุทิศเจ็ดสิบมีนบุรีนี่แหละพี่เบิร์ต
ไปเจอน้องหกขวบจมน้ำลุงอุ้มน้องขึ้นมา
ตอนนั้นน้องศิราพันธ์เล่าให้ฟังว่าไอ้น้องหกขวบมันหมดสติไปแล้วนะ
ตาเหลือกเลยสำลักน้ำเลยครับ
ทำยังไงศิราพัฒน์สอนหน่อย
ใช้หนึ่งส่วนสามของร่างกายค่อยกด
จนน้องหกขวบเนี่ยสำลักน้ำออกมา

แล้วก็รับตัวน้องวัยหกขวบไปส่งรักษาที่โรงพยาบาล

เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาโอ้โหภูมิใจและตื้นตันเพราะอะไร
ตุลาคมที่ผ่านมาเมื่อต้นเดือนเนี่ย
หน่วยกู้ชีพของมูลนิธิกู้ภัยร่มใส่ครับ
ภาพทางขวาเขาเพิ่งจะไปอบรมให้กับนักเรียนโรงเรียนสารคูเลย

หลังจากที่น้องเข้ารับการอบรมไม่ถึงสองอาทิตย์
เกิดเหตุการณ์แบบนี้น้องเอาสิ่งที่จำมาจากการอบรมมาใช้จริง
วิชามันยังร้อนอยู่ ยังจำได้แม่นเลย โอ้โฮ
กู้ภัยร่มไซเนี่ยเป็นกู้ภัยเก่าแก่ดังมากแถวมีนบุรีแถวย่านนั้นนะ
ถ้าเราอยู่แถวนั้นเราจะได้ยินนะเขาเป็นหน่วยกู้ภัยที่ที่ดังมานานแล้ว
นี่แหละฮะทางสำนักงานเขตมีนบุรีเนี่ยแล้วก็โรงเรียนสารคูนะ
นี่ทำประกาศชื่นชมเลย เชิดชูเกียรติให้กับน้องศิราพัฒน์คนนี้ครับ
ช่วยชีวิตเบื้องต้นให้กับน้องวัยหกขวบจนรอดชีวิตมาได้นะฮะ

ไปได้พรุ่งนี้เปิดทำการนะ คุณชัชชาติไปเยี่ยมหน่อย
เยี่ยมหน่อยไปให้กำลังใจเด็กหน่อย นะฮะ ค่ะ
เห็นไหมล่ะการอบรมแบบนี้ได้ผลแล้ว นี่ไงเห็นผลชัดเจนเลย เออ
พี่เบิร์ตแต่สิ่งสำคัญเลยคือเด็กที่ฟังการอบรมเองต้องตั้งใจด้วยนะ เออ ใช่
นี่ไงประสานมือโชว์อย่างนี้เลย